ที่อุดรธานีเนี่ยครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
คืออายุก็รุ่นเกษียณแล้วล่ะ ขับรถไปเฉียวชนจักรยานยนต์ของเขาแล้วขับหนี
ตำรวจอาสากับพลเมืองดีเนี่ยตามไปทันนะครับพอไปถึงเนี่ยชายคนนี้นี่ด่านะขวางรถกู้ภัยอีก
ไม่ให้เขาพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
จอดอยู่นี่เลยจอดอยู่นี่เลย

แล้วก็ไปด่ากราดทั้งคนเจ็บด่าพลเมืองดีด่ากู้ภัย
ด่าเจ้าหน้าที่ที่ตามมาระงับเหตุเนี่ยด่าหมด

นี่นะฮะ วันนี้เราก็เลยไปคุยกับ อาสาตำรวจของสพเมืองอุดรธานีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าทุ่มหนึ่งตุลาคม
นะคลิปที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยมันเป็นช่วงปลายเหตุแล้ว

คือเขาบอกว่าก่อนจะเป็นเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
มันมีเหตุรถยนต์เฉียวชนกันที่สำแยกวัดโพธิวราราม
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนี่แหละ
แล้วฝ่ายรถเก๋งเนี่ยขับหนีเขานะฝ่ายจักรยานยนต์เนี่ยถูกชน
จักรยานยนต์ที่ถูกชนก็ขี่ตามรถเก๋งไป
แล้วมีพลเมืองดีกับชาวบ้านมาช่วยกันด้วย
อาสาตำรวจก็มากู้ภัยก็มานะครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะก็แสดงตัวว่าเออเป็นอาสาตำรวจนะ
จะมาช่วยเหลือเหตุจะมาระงับเหตุอะไรก็ว่าไป
แต่ผู้ชายเจ้าของรถที่ไปชนเขาใช้คำพูดต่อว่าด่าทอ
ไปทุบรถของกู้ภัยไม่ให้นำตัวคนเจ็บที่ถูกชนก่อนหน้านี้
ส่งโรงพยาบาลอีก ชายคนนี้เหมือนกับ เมา
อันนี้อาสาตำรวจเขาบอกนะฮะ
แล้วก็อ้างว่าเป็นอดีตข้าราชการนะ
บอกว่าเป็นแพทย์อีกเนี่ยฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแพทย์หน่วยไหน

แล้วผมก็มาถึงที่เกิดเหตุและก็ยังใช้ผมก็ได้แสดงตัวว่าผมเป็นผู้ช่วยเหลือ
เจ้าพนักงานของตำรวจโรงพักเมืองอุดร
เขาก็ยังได้ใช้วาจาที่ไม่สุภาพต่อผม
และได้ทุบทำร้ายรถของมูลนิธิเขา
และจะพยายามขัดขืนเพื่อไม่ให้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
โดยดูรูปตามอาการแล้วน่าจะมีอาการ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานะครับแต่ไม่รู้ว่าเขา
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็รอเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกันต่อไปกันแล้วกัน ค่ะ